ของวันนี้ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุรถตู้ครับที่มีการให้ผู้โดยสารเป็นแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยโดยสารมาก็เต็มคันละครับประมาณสิบ หกคนด้วยกันนะ ฮะขับรถไปเสียหลักไปชนต้นไม้คุณผู้ชมเบื้องต้นคาดว่าคนขับน่าจะหลับในแต่พอชน ปุ๊บเนี่ยโอ้โหไฟมันลุกท่วมแบบเนี้ย ฮะ ถูกอืม ค่ะ อืม ค่ะ เพราะว่ารถติดแก๊สด้วยใช่ไหมคะ อืม ต้อง นะครับ คือหนีออกมาได้บางส่วนเจ็ดคนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแต่ว่าคนที่หนีออกมาไม่ได้ถูกไฟคลอก ลัก ค่ะ
ณะคือไปกองรวมกันอยู่ด้านหน้าของรถเสียชีวิตทั้งหมดเก้าคนด้วยกันนะ
นี่เป็นภาพนาทีที่พอมีคนไปถึง
ก็ไปถ่ายคลิปขณะที่ไฟกำลังโหมไหม้มาได้คุณผู้ชม
แต่ว่าก็เป็นภาพที่น่ากลัวนะฮะ

แล้วก็เสียชีวิตไปถึงเก้าศพทีเดียวนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นภาพสักครู่เนี่ย
เป็นนาทีที่ทางด้านของกู้ภัยครับเข้าไปถึง

ใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างของผู้เสียชีวิตออกจากรถตู้
ก็จะเห็นว่าช่วยกันนำร่างออกมาทั้งหมดในเก้าศพด้วยกัน
ก็การทำงานค่อนข้างจะยากลำบากพอสมควรนะครับ
หลังเกิดเหตุร้อยตำรวจโทชัชชานนท์สนิทมากครับ
รองสารวัตรสอบสวนสพครองขลุง
พร้อมกับทางด้านของกู้ภัยสว่างกำแพงเพชรธรรมสถาน

ก็อยู่ที่บนถนนผู้หลโยธินบริเวณโรงศรีคงเดช
ตำบลท่าพุษาอำเภอคองขลุงที่กำแพงเพชร
รถตู้คันนี้ทะเบียน สามสาม สองเจ็ดเจ็ดเก้า กรุงเทพมหานคร
ไฟลุกไหม้วอดทั้งคันเลยนะครับ
ก็ต้องเร่งฉีดน้ำดับไฟ

สภาพถูกไฟคลอกไหม้ดำเป็นต่อตะโกเลย

กู้ภัยก็ต้องนำเครื่องตัดถ่างตัดทั้งตัวรถ
แล้วก็นำร่างแยกร่างออกทั้งหมดในเก้าร่างออกจากกัน

จากการตรวจสอบมีผู้โดยสารในรถสิบหกคน
เสียชีวิตทั้งหมด เก้า เป็นผู้ชาย ห้า ผู้หญิง
อีกเจ็ดคนรอดแต่ว่าบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ก็มีการเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลคองขลุงสี่คน
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรสองคน
เบื้องต้นคาดว่าคนขับหลับในครับ
รถก็เลยเสียหลักพุ่งไปชนต้นไม้ข้างทาง
ประกอบกับตรวจสอบแล้วรถตู้คันนี้อย่างที่บอกไปติดก๊าซ
จำนวนสองถังด้านหลังด้วยก็อาจจะทำให้เป็นปัจจัย

ตำรวจก็บอกว่าช่วงนั้นฝนตกหนักด้วย
ถนนลื่นด้วยคาดว่าหลับใน
แล้วก็เลยมีการสันนิษฐานว่าอุบัติเหตุนี้

เราก็เลยนำข้อมูลจากทางตำรวจที่สันนิษฐาน

เพื่อจะได้เห็นภาพเหตุการณ์ชัดเจนมากขึ้นนะคะ

ทะเบียน สามสาม สองเจ็ดเจ็ดเก้า กรุงเทพมหานครค่ะ
มีแรงงานชาวเมียนมาชายหญิงสิบหกคน

ก็ผ่านไปเส้นทางถนนผนโยธิน

ปลายทางก็คืออำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ

ระหว่างอำเภอคลองขลุงกับอำเภอเมืองกำแพงเพชร

คาดว่าคนขับน่าจะหลับใน
ฝนตกหนักด้วยถนนลื่นด้วยนะคะ

ตกไปข้างทางแล้วก็ชนกับต้นไม้

อาจจะส่งผลทำให้ระบบก๊าซเชื้อเพลิง
ถูกติดตั้งไว้ด้านหลังของรถตู้สองถัง

ผู้โดยสารที่หลับอยู่ในรถตู้

เพราะว่าหลับอยู่ ไม่ทันเห็นจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุใช่ครับ

ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมด้วย

แล้วก็ในอำเภอครองขลุงและภูมิในการแขวงการทางหลวงกำแพงเพชร

แล้วก็ไปมอบสิ่งของช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ด้วย
ก็มีรายชื่อของผู้บาดเจ็บสาหัส
อยู่โรงพยาบาลกำแพงเพชรสองคนครับ
คือนายคมวัดแซ่ฟู

แล้วก็มีชายชาวเมียนมาอายุสามสิบสามปี

ขณะที่อีกสี่คนที่บาดเจ็บ

ชาวเมียนมาทั้งหมดทราบชื่อสามคน
อีกหนึ่งคนไม่ทราบชื่ออาการโดยรวมส่วนใหญ่ก็ฟกช้ำ
แล้วก็มีแผลที่ใบหน้ากับลำตัว
ส่วนรายชื่อผู้เสียชีวิตเก้าศพนั้น
เป็นชาวเมียนมาทั้งหมดแบ่งเป็นผู้หญิงหกคน

จำนวนนี้มีสี่คนที่ทราบชื่อ
แล้วก็มีหนังสือเดินทางยืนยันตัวบุคคล
แต่อีกห้านั้นไม่ทราบชื่อนะครับ
จากการสอบถามหนึ่งในแรงงานเมียนมาที่โดยสารมาบอกว่า

ในพื้นที่ของอำเภอขาวย้อยจังหวัดเพชรชบุรี
ตอนนี้ตรวจคนเข้าเมืองกำแพงเพชรก็เข้าไปประสาน
ไปยังตมของจังหวัดเพชรชบุรี
เข้าไปดำเนินการตรวจสอบตามขั้นตอน
เมืองต้นตำรวจก็ต้องรอผลการตรวจสอบจากพิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติม
โดยเฉพาะผลการตรวจพิสูจน์ระบบการเชื้อเพลิงที่ติดตั้งที่รถคันนี้

ประกอบกับผลการพิสูจน์อัตลักษณ์ของผู้เสียชีวิต
เพราะว่าถูกไฟไหม้เกรียมทั้งหมดเก้าศพด้วยกัน
แล้วก็แยกว่าใครเป็นใครแล้วก็ติดต่อญาติให้ไปรับศพที่โรงพยาบาล
นำไปประกอบพิธีกันต่อไป

ถนนสายผนโยธินขาขึ้นภาคเหนือเนี่ย

ลักษณะของทางเป็นทางตรงก็ควรจะขับเร่ง

ก็ทำให้อาจจะทำให้ส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง

ใช่ค่ะก็จริงตั้งใจจะนำชาวเมียนมาเหล่านี้ไปส่งที่ด่านตมอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุเอาซะก่อนนะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาหน้าจอเหมือนกันว่าดูข่าวแล้วกลัว

แล้วหลายครั้งมีข่าวอุบัติเหตุรถตู้แล้วแบบมันเป็นเหตุสลดแบบนี้ค่ะ
เรื่องของสภาพรถอันนี้ต้องตรวจสอบก่อนออกเดินทาง
ความพร้อมของคนขับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
ผู้โดยสารที่อยู่บนรถก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย ใช่เพราะอย่างเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกอะค่ะว่าผู้โดยสารที่เสียชีวิตในรถคือไปกองกันอยู่ข้างหน้า เราก็ไม่กล้าหลับนะบางทีนะ